เรื่องราวการย้อนวันบรรยากาศหล่อนที่บ้านผีสิง
แต่ไม่ใช่บ้านผีสิงของจริงเป็นบ้านผีสิงในงานวัด
คุณเอาจริงนะคุณชนะคุณเคยเข้าบ้านผีสิงแบบในงานวัดอย่างนี้ไหม
คือผมไม่เคยนะเพราะตอนเด็กผมก็ไม่กล้าเข้าผมกลัว
ใช่ตอนเด็กเรากลัวใช่ไหมแล้วตอนเด็กดิฉันก็เข้าตามแบบดรีมเวิลด์อะไรอย่างนี้
คือที่เคยเข้าส่วนใหญ่จะเข้าไปดูการแสดง

คุณชอบดูเมียงูนะเป็นธรรมดา
คือเอาจริงนะก็ต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วเนาะ

เอาจริงตอนเด็กถ้าเข้าไปเจอแบบนี้ กรี๊ดอย่างเดียวนะคะร้องอย่างเดียวนะคะ
คุณบางคนไม่กล้าอย่างคุณชนะเขาขี้กลัวไง
ไม่เข้าเลยอะ เออเขาไม่กล้าเข้านะคะคือต้องบอกว่าอย่างนี้มันเป็นบ้านผีสิงที่น่ากลัวมาก ตาขาวครับ
ยุคหนึ่งเนาะสมัยวัยละอ่อนแล้วก็ ค่าเข้าตอนนั้นน่าจะประมาณยี่สิบบาท
ถ้าเกิดยุคเราตอนเด็กนะก็ยี่สิบบาทแต่ถ้ายุคก่อนนั้นอีกก็อาจจะถูกลงไปอีก
ส่วนบ้านผีสิงอันนี้เห็นว่าอยู่แถวสนามกีฬาห้วยขวางกรุงเทพนี่เองคุณ
ไม่รู้ตอนนี้เขามีไหมอะไรยังไงยังมีการจัดทำอยู่ไหม
ใครเคยเข้าบ้านผีสิงงานวัดแบบนี้คุณลองแชร์ประสบการณ์มาบอกกันหน่อยได้ไหมคือ
ส่วนใหญ่เราจะไปอยู่ตรงไหนรู้ไหม เมียงูเสร็จแล้วไปต่อ อันนั้นยังไม่จบ เมียงู ปลาปลาสาวน้อยตกน้ำ หนูหนูลงท่อ
อันนั้นทิ้งไปเลยไปที่ ชิงช้าสวรรค์
สาวเขาไปรอตรงนั้น เขารอจะขึ้นชิงช้าสวรรค์อยู่
ว่าคุณเคยขึ้นกับคนอื่นมาก่อนนี้แล้วด้วยเหรอ ไม่รู้แหละ
ก็เคยขึ้นกับเพื่อนไปข้างบนแล้วมันจะหมุนเคว้งสวยงาม
ไปกับเพื่อนแค่เพื่อนเหรอ แค่เพื่อนเหรอคนที่ไป ใช่ ปูมาสดีไปชิงช้าสวรรค์เฉย